แม่บ้านประจันบาน

ขอต้อนรับนักร้องหนุ่มเสียงดี

ให้ฉันดูแลเธอ แหนมรณเดช
ผู้ชายที่พกพาพรสวรรค์ทางด้านดนตรีมาตั้งแต่เด็ก

งานการแสดงก็เลิศไม่แพ้กัน

หนุ่มแหนมจ๋าการแสดงที่ว่ายากแค่ไหนคะ

ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอ
ดิฉุนดามโดนาเดชค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
จะดูแลอย่างดี ขอต้อนรับผู้ชายในฝันของเราค่ะน้องแรมรณเดชค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าวนึกว่าสตีฟจ็อบส์

ได้นิดนึงก็เอาไว้เออ ขอลวนลาม

ว่าแต่ทำไมถึงชื่อแหนมคนบ้าอะไรชื่อแหนม
ก็สงสัยพ่อแม่อยู่เหมือนกันเนี่ยว่าทำไมตั้งชื่อนี้มา
คือ ไม่รู้เขาชอบอะไร สงสัย เออ แหนมก็ขิงไง
คุณพลึก จำได้เลยจากละครดวงใจอัคนีตอนนั้นนี่ สาวๆไม่ได้ว่าสาวจริงสาวเทียมสาวอะไรติดผู้จาค้าขานะ

เออในเรื่องครับ แล้วเวลาอยู่ในกลุ่มเพื่อนล่ะ
เป็นยังไงอะ ไม่ใช่ในกลุ่มเพื่อนนี่ผมจะเป็นคนที่ต่างจากในละครมาก
เพราะว่า เวลาคนดูผมในละครเขาจะมีความรู้สึกว่า
เพราะเพราะผมไปเล่นละครเรื่องแรกผมได้บทนี้ แล้ว หน้าตาผมก็จะดูเหมือนคนเรียบร้อยประมาณหนึ่งอ่าคนเลยจำไง

เหมือนกันแต่ว่าก็

นักร้องร้องเพลงประกอบละครร้องเพลงแบบว่าเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยเพราะทุกเพลง แต่ตอนนี้เราพูดถึงเรื่อง

จริงแล้วผมเนี่ยออกอัลบั้มมาก่อนนะครับ

แล้วทำไมถึงเข้ามาในวงการเล่นละครได้

แล้วก็คงมีทางแกรมมี่เนี่ยเหมือนส่งไป
แล้วก็ทางผู้จัดละครเขาก็นั่งคุยกัน

แล้วก็เจอมีพี่แมมมีป้าแจ๋ว
มีพี่หนุ่มกริจแล้วก็มีพี่จ๋าเนี่ย

แล้วก็บอกว่าเออเดี๋ยวให้ลองมาเล่นละครดูอะไรอย่างนี้

รู้สึกว่า เรารู้สึกว่าเราอยากเป็นนักร้อง

เราจะดูดูแป๊กๆอะไรอย่างเงี้ย

แล้วเราก็รู้สึกว่าเราได้รับเกียรติอันสูงสุดอันนี้มาก
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากลองไปเล่นดู

อยากเล่นใช่ไหม ที่อยากเล่นบทแบบ อ่า
ที่มันมีหลาย ๆ แบบทั้งเป็นคนดีทั้งเป็นคนเลวอยู่ในตัว

โอ๊ยล้อเล่น
อาจจะเป็นพระเอกอะอยากเล่นเป็นยังไงตัว

แนวเป็นแบบบู๊ดราม่าหรือว่าตลกอะ
ผมชอบหนังสไตล์แบบเอ่อสืบสวนสอบสวนอะไร อ๋อแบบว่า แต่ว่าไม่ต้อง ลึกลับซับซ้อน

Action action อะถ้ามันต่อยต่อยพี่กาวให้ดูหน่อย สู้นะสู้นะ
แบบประมาณประมาณเจมส์บอล

ว่านั่นอะ งั้นลองเล่นไลน์ให้ พี่กาวหน่อย พี่กาวดู ทำหน้าร้ายใส่กล้องดีกว่า
เราถามเราถามน้องแหนมว่า อยากจะเล่นกับนางเอกคนไหนมากที่สุดตอนนี้ เออ
เอาแบบที่ปลื้มตอนนี้เหรอฮะจริงทั้งสองคนนี้มันก็เป็นคนที่ผมปลื้ม
ปลื้มเราจะบ้าแล้วเนี่ย จริงๆ

ไม่ใช่พวกเราหรอกำลังที่เอื้อนมาตอนแรกอะใคร

ผู้ชายทุกคนที่มารายการของเราช่วงนี้

มันใช่เหลือเกิน น่ารัก น่า

เนี่ย เอ้ยดิงงเลยเนี่ย ไปพักไปพักก่อนแป๊บนึง

จะบอกว่าเขายังอยู่กับเราอีกสองวัน

อากาศหนาวดูผมใส่คอเต่าเลย

สวัสดีครับ ถึงเครื่องมากเลยนะคะวันนี้ แต่ ใช่แล้ว
คุณผู้ชมคะถ้าใครแบบว่าอยากดูย้อนหลังนะคะ
ติดตามดูว่าแต่ละวีคมีอะไรน่าสนใจ
เขาไปร่วมเล่นเกมร่วมสนุกแจกของรางวัลเพียบ

สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ